คุณผู้ชมฮะจดจ้องมองหน้าจอให้ดีนะครับ
ไม่รู้ว่าจะเป็นภาพผีที่มีแต่หัวหรือเปล่า
นี่ฮะเป็นพาดหัวเนี่ยฮะนายตำรวจรุ่นใหญ่ตะลึงครับ

นี่อยู่ข้างๆดิฉัน ลูกศรอยู่มากเลยนะ อยู่ข้างคุณอาริยาเลย แต่เดี๋ยวก่อน
คุณผู้ชมเราจะให้คุณผู้ชมดูกันชัดๆคือมันมีทั้งภาพนิ่งใช่ไหมคุณ สืบสกุลแล้วก็มีไลฟ์ด้วยครับ อ่าฮะ
เดี๋ยวมาส่องเดี๋ยวมาจ้องกันว่าตกลงคือจะเห็นภาพนิ่งด้วยแล้วเห็นไลฟ์ด้วยไหม
ให้ดูก่อนนี่นี่คุณผู้ชมเห็นตรงยอดสูงข้างบนนั้นไหมคะ

เหมือนเป็นหน้าคนถูกไหมแต่ว่าไม่มีส่วนตัวไม่มีคอมีแต่หัวมาแบบนี้

เดี๋ยวเอาลูกศรชี้ให้หน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นกันชัดนะนี่นี่
โอ้โหคือนี่เป็นงานวันเกิดนะเราดูก็รู้แล้วล่ะเพราะมีการเป่าเค้กเป่าเทียน
แล้วก็มีคุณยายท่านหนึ่งกำลังถือเค้กอยู่อะไรเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าจริงเป็นวันเกิดของตำรวจนะ
ใช่ก็คือร้อยตำรวจตรีเอพยันกีตานะคะซึ่งเป็นรองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองกำแพงเพชร
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวันที่สองที่ผ่านมาเนี้ยตอนสี่ทุ่มน่ะ
ทางหลังจากออกเวรแล้วเนี่ยนะ ลูกน้องนำมาบอกกับร้อยตำรวจตรีเอพยัน อ่าฮะ
บอกว่าเนี่ยนายจัดวันเกิดให้ ที่โคกหนองนาโมเดลเนี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้าน ทุ่งตาพุก ครับเนี่ย

เออก็เป็นที่ดินของนายตำรวจนี่แหละก็เอาเชิญคุณแม่ของตำรวจมาร่วมงานด้วยนะ
จะได้อวยพรให้ลูกชายเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็เมื่อกี้คือจุดที่ต้นไม้นะที่ตำรวจชี้ให้ดู

ใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่เขามีการจะเป่าเทียนวันเกิดเป่าเค้กวันเกิดเนี่ยนะ
ก็มีการไลฟ์ด้วยแล้วตัวนายตำรวจเองก็มีการถ่ายภาพเอาไว้
แต่ภาพที่ถ่ายจากมือถือของนายตำรวจพอออกมาดูทีหลังนั้นน่ะ
มันเหมือนกับเป็นภาพถ่ายที่ติดหัวคนและหน้าเหมือนกับมนุษย์โบราณ

นี่เราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมนะดูทั้งไลฟ์ทั้งภาพถ่ายนี้
ภาพถ่ายเราเห็นแล้วนะว่าติดหัวติดหัวผีอะไรมาก็ว่ากันไป
แต่ในไลฟ์เนี่ยคุณผู้ชมลองส่องดูว่าจะเห็นผีเห็นวิญญาณเหมือนกันไหม
เดี๋ยวคุณผู้ชมจ้องดีค่ะดูจังหวะนี้เลย
เปิดโคกหนองนาเป็นปีแรกพี่น้องทั้งหมดก็มารวมตัวกันนะคะวันนี้
ก็ได้เป่าเค้กตอนนี้เท่าขันก่อนนะคะ
ประมาณสามปอนด์เดี๋ยวต่อไปจะใหญ่เท่าโต๊ะนี่เลยนะคะ
เพราะว่ากิจการเรารุ่งเรืองนะแม่เนาะอ่าแม่อวยพรหน่อยค่ะ
ในไลฟ์ไม่เห็นหัวอะไรแปลกโผล่มานะ
จะเห็นแต่คุณยายใส่เสื้อสีแดงซึ่งเป็นแม่ของตำรวจแล้วก็ลูกหลาน

มันเป็นมุมกดลงมาแต่ว่าภาพถ่ายเนี่ยมันจะเป็นมุมเงย
มุมนี้เห็นไหม หัวอะไรโผล่มาไหมไม่เห็น ไม่เห็น

เห็นแต่หัวไมค์หัวไมค์แล้วก็ขนมเค้ก
มีอะไรแปลกไหมคุณผู้ชมลองจ้องดูซิ
ในไลฟ์ไม่เห็นผีใช่แต่ในภาพถ่ายเห็นผีเนี่ยมุมคล้ายกัน
คือทางตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่ภาพซ้อนไม่ใช่ภาพเงาสะท้อนของหน้าตาทีมงานแน่นอนเลย
เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมสังเกตดีที่รูปที่รูปคือแค่ทรงผม
ในภาพหัวคนในภาพนะมันเหมือนกับมีผมข้างบนเยอะ

อันนี้เหมือนกับในจันหนวดเขี้ยวสมัยโบราณ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตำรวจคือจะเกลียนหมดไงคะ
อันนี้คือ สิ่งที่เขาบอก เอาเป็น ว่าพี่ตำรวจนายนี้บอกว่า
มันไม่ใช่ไม่ใช่คนในงานไม่ใช่ลูกน้อง

เขาเชื่อว่าอาจจะมีสิ่งลี้ลับบางอย่างมาเตือนเหตุอะไรหรือเปล่า

มันเคยเป็นเส้นทางอพยพลีภัยสงครามของคนไทยสมัยโบราณ

แล้วก็เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อปู่เสือ
ชาวบ้านเขาจะให้ความเคารพนับถือ
ซึ่งจะมีพิธีบวงสวงใหญ่ทุกปีเลย
ตอนนี้ค่ะทางตัวทางร้อยตำรวจตรีเอพยันเองเนี่ยนะ
กำลังจะเตรียมทำพิธีบวงสวงจะขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้อันนี้คือสารเจ้าพ่อเสือนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็ทางนายตำรวจคนนี้
บอกว่าจริงแล้วทุกปีนะในช่วงวันเกิด

จริงเขาจะไปสวดมนต์ข้ามปี
แต่ปีนี้ไม่ได้ทำ

หลังจากนี้ก็คือเขาจะทำพิธีสวดมนต์กันอะไรแบบนี้
เพื่อเหมือนอุทิศส่วนกุศลไปให้วิญญาณด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีนายตำรวจท่านนี้บอกด้วยนะ
บอกว่าหลังจากงานวันเกิดช่วงตีหนึ่งนอน

ฝันว่ามีผู้ชายคนนึงนะตัวใหญ่แล้วหน้าคล้าย

เดินไปเดินมาอยู่บริเวณนั้นไม่ได้พูดจาอะไรด้วย
อันนี้คือเล่าความฝันให้กับนักข่าวฟังนะคะ
ก็มาจัดงานมา พอในช่วงที่ถ่ายภาพนิ่งเนี่ย
ก็ตอนที่ช่วงที่ท่านกำลังเป่าเนี่ยก็ปรากฏว่าภาพที่ปรากฏขึ้นในตรงนั้นนะครับ
ก็ปรากฏขึ้นมา โดยมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ นะครับ
เป็นสิ่งที่แปลกมาก ไม่ใช่เป็นเป็นภาพสะท้อนของทีมงานไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีหน้าตาแบบนี้ในทีมงานหรือว่าลูกน้องของผมเนี่ยไม่มีอยู่ในทีมงานนั้นเลย
แล้วมันดูเหมือนอะไรฮะรูปร่างหน้าตายังไงฮะ
ในลักษณะแล้วนะครับในลักษณะแล้วเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆนะฮะ
ริมฝีปากเขาเนี่ยจะหนา จมูกเขานี่จะโตมากเห็นไหมฮะ
หูนี่จะกลางหูนี่จะกลางแล้วส่วนผมเนี่ยเป็นการตัดผมเหมือนกับคนสมัยโบราณ
นะผมว่าก็น่าจะ น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนก็คงจะคิดเหมือนผมอะครับ
ยังไงก็ตามเขาบอกเขาเชื่อสุดใจนะว่าเป็นวิญญาณ
ใช่แต่วิญญาณไม่ได้ดุอะไรนะฮะเพราะว่าเหมือนในฝันเนี่ยวิญญาณยิ้มให้อยู่เลย
เออแต่เอาจริงนะเมื่อกี้ที่ดิฉันดูข่าวนี้นะคือเชื่อแหละคุณผู้ชมก็พยายามดูเลขเลขอยู่
มันมีจังหวะที่ตำรวจชี้เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งที่ตรงแบ็คกราวด์ที่มันเป็นไฟ
ใช่เพราะว่าบอกว่าในฝันเห็นวิญญาณอยู่ตรงไหน
ก็เป็นป้ายนี่แหละโคกหนองนาตรงนี้
ฮักชมอะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็โทรหนึ่งเก้า
เพราะว่าวิญญาณชี้ไปที่ป้ายแถวนี้
ก็ไม่รู้ว่าเลขแถวนี้มันจะบอกอะไรหรือเปล่า

ทีนี้เราก็เลยอยากสอบถาม
ถ้าเกิดเป็นในแง่มุมวิทยาศาสตร์

ไปสอบถามอาจารย์ออสวิราชัยพุทธวงศ์ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ออสได้ดูรูปนี้แล้วดูไลฟ์ด้วย

คือในโทรศัพท์มือถือ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเวลาถ่ายภาพตอนกลางคืนคุณ ครับ
คือพื้นที่กลางคืนความเข้มของแสงมันต่างกันไง
แล้วระบบโทรศัพท์มือถือเขาจะมีการเซ็ตอัตโนมัติใช่ไหม

คือว่าเอ๊ะเวลาถ่ายมาเนี่ยมันอาจจะรูรับแสงฝั่งหนึ่งเปิดมากกว่าฝั่งหนึ่ง
แล้วภาพออกมาแบบนี้มันเป็นปกติของการถ่ายรูปกลางคืน
อาจารย์ออสบอกสังเกตดูดี
คนข้างหัวเนี่ยนั่นแหละคือคนเดียวกันกับหัว

ใช่อาจารย์ออสอธิบายแบบนี้เลยนะฮะลองฟังดูนะฮะ ครับก็เป็นอีกหนึ่งภาพถ่ายที่มีปัญหาเรื่องของระบบ เอ ไอ ของกล้องมือถือที่ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ระบบ เอ ไอ
คืนเนี่ยเขาจะพยายามเปิดหน้ากล้องให้กว้างเพื่อรับแสงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย speed shutter จะช้านะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพ slow motion ลักษณะเนี้ยบ่อยมากเลยนะครับศีรษะของผู้ชายคนนี้ก็คือศีรษะของผู้ชายที่ยืนอยู่ ข้างๆนั่นแหละครับ
ก็เลยเป็นลักษณะของศีรษะที่ลอย
ถ้าเราสังเกตดีที่ภาพขวาสุดของผู้ชายที่ใส่ชุดสีเหลืองออกขาวเนี่ย

ว่าจะมีศีรษะอยู่สามศีรษะที่ลอยเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหว
โอ้โหอาจารย์ออสอธิบายให้ฟังก็เข้าใจชัดเจนนะ

ไหนขอดูใกล้อีกนิดนึงฮะไอ้ภาพที่ถ่ายติดวิญญาณเนี่ย
ว่าจริงหัวที่ลอยอยู่นั่นก็คือหัวคนข้างนั่นแหละ
เพียงแค่เขาขยับหัวขยับตัว
มันเป็นเรื่องของรูรับแสงเออ นะฮะ
อาจารย์ออสอธิบายมาเชิงวิทยาศาสตร์เนาะ ใช่ค่ะ
แต่ในมุมในตำรวจนี่คือจะยังไงต่อไป
แต่เพื่อความสบายใจเขาบอกว่าเขาจะมีการทำบุญตรงนี้ด้วย
ใช่นะครับส่วนคนที่เห็นภาพนี้ในโซเชียล

ก็บอกว่ามันก็ใช่หน้าคนที่อยู่ข้างนั่นแหละ
ไม่น่าจะเป็นคนอื่นนะครับ